ขยับพยายามจะเล่นงานฐานล่างครับ

กระโดดถีบเลยครับโอ้โห
ครับ ทางด้านหลิวเหมาตุนยังไม่ยอมครับ

หลวงพ่อตุลวางด้วยแข้งขวาโต้คืนส่งท้ายครับครบสามยกเรียบร้อย

โอ้ยกแรกถึงแม้ว่าจะได้มาสองนับ

ไม่โดนบ้างครับและนี่ครับมอนยันหลักครับ โอ้โห
กระเด็นลงไปลุกขึ้นมายิ้มเขินๆเลยครับ